คุณผู้ชมครับพิธีกรรมความเชื่อแบบโบราณของชาวบ้านที่มีความผสมผสานเรื่องของศัยศาสตร์เข้าไปด้วย
เป็นพิธีกรรมที่เขาทำเพื่ออะไรไปดูพร้อมกันครับ

คล่องคล่องไงคล่องใจของหายไปไหน
อันนี้เรื่องจริงนะเขาเป็นการทำพิธีเพื่อหาของที่หาย
จ้ำเหรอ ก็แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน
แต่ละที่เขาอาจจะมีการเรียกที่แตกต่างกันออกไป
แต่เขาทำพิธีในลักษณะนี้เนี่ยเสียงคล่องที่เห็นเนี่ยนะ
เหมือนกับว่าต้องให้ผู้ที่รู้วิชามาทำพิธีเสร็จปั๊บ
เหมือนว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพูดง่าย
ผีมาสิงอยู่ในเสียงห้องนี้
แล้วสักพักคุณจะเห็นว่าชาวบ้านที่มาร่วมทำพิธี
แกว่งไอ้เสียงคล่องเนี่ยไปมาไปมา
คุณเขาบอกว่าเขาไม่ได้แกว่ง
คล่องจะขยับแล้วเดินทางไปหาของที่หาย
นั่นแหละแล้วไอ้ที่เดินไปเองน่ะ
เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพวกเขาไป

โอ้โหเอาเอานั่นนะฮะเป็นความเชื่อแบบนี้
แล้วเป็นการทำพิธีแบบคนเท่าคนแก่

คือเขาบอกว่าแกว่งเองนะ
คนที่ถืออยู่ไม่ได้ออกแรงด้วยนะ

เป็นเรื่องของการตามหาสิ่งของที่หายไป
เขาว่าอย่างนั้นคุณตากับคุณยาย

ที่พาไปพาไปแกว่งแล้วพาไปแบบนี้

มันก็มีมากมายหลายคอมเมนต์ที่เขามาคอมเมนต์กัน
คอมเมนต์เขามีความเชื่อด้านนี้

เขาก็บอกว่าบ้านเขาก็มีเหมือนกัน
แล้วก็เอาไว้ทำอะไร
ไว้จับผีปอบใช่อย่างคอมเมนต์เนี่ยบอกอะ
เขาเอาไว้ไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปด้วย
เหมือนตามหาว่าใครคือผีปอบอะไรอย่างนี้

ด้วยจุดประสงค์เนี่ยบางทีก็แตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่นะ
ถูกต้องคือเป็นพิธีกรรมที่สร้างมาจากความเชื่อ
หรือการนับถือผีในสมัยโบร่ำโบราณของชาวอีสานเขา
บางครั้งบางครั้งมันก็เป็นเรื่องที่แบบเขาทำกันมาในสมัยอดีต

หรือว่าไม่สบายใจเขาก็ทำพิธีลักษณะแบบนี้
เพื่อให้เกิดความสบายใจของคนในหมู่บ้านนั่นเองนะครับ